พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแสดงความอาลัยที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะ ก็มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรสามศาสนา
ส่วนที่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะคะก็ได้ร่วมกันแปลอักษรถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายสวงชัยยาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นำคณะครูและนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง
ถึงนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวมกว่า สองพันห้าร้อย คน
ได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทยอย่างสวยงามนะคะ
และได้ร่วมกันร้องเพลงในหลวงของแผ่นดิน รวมถึงยืนสงบนิ่ง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ขณะที่จังหวัดพังงา พระวรวรรณ เขมวีโร อายุ ห้าสิบหก ปี
บวชมาแล้ว สิบสี่ พรรษา ได้เดินทางออกจากที่พักสงฆ์ป่าช้าช้างเชื่อ
ตำบลแหลอำเภอกระโปงจังหวัดพังงา
เพื่อที่จะเดินทางไปถวายสการะพระบรมศพในหลวงราชการที่ เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
อำเภอตะกัวป่าเมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ได้เดินทางออกจากวัดโคกเคียน
อำเภอตะกัวป่าอย่างใกล้ชิดค่ะ

เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
ดูบรรยากาศที่จังหวัดสตูนกันบ้างนะคะ

สามศาสนาพร้อมประชาชน

หลังจากนั้นก็ได้ยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัย

บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูลค่ะ

รวมถึงชาวมุสลิมก็ได้ร่วมกัน
ขอพรตามพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม

และเช่นเดียวกับบาทหลวงประจำโบสถ์คริสต์

ได้อ่านพระคัมภีร์ขอพร

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ